อย่างล่าสุดนะคะการแข่งขันฟุตบอลถ้วยที่ญี่ปุ่นอย่างลูวันครับ
จะต้องเลื่อนการแข่งขันในสัปดาห์นี้ออกไป

ส่วนฟุตบอลเจลีกก็ยังจะต้องอยู่ในระหว่างการประเมินว่าการแข่งขันสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้
จะต้องเลื่อนการแข่งขันออกไปหรือเปล่า
ถือว่าส่งผลกระทบต่อเนื่องเลยนะครับ
โดยการแข่งขันฟุตบอลเจลีกครับนัดที่สองที่มีโปรแกรมแข่งขันวันพรุ่งนี้นะครับ
ทั้งหมด เจ็ด คู่ได้ประกาศเลื่อนการแข่งขันดังกล่าวออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งจะต้องรอประเมินสถานการณ์อีกครั้งนะครับ
แต่จะไม่มีการจัดการแข่งขันจนถึง สิบห้า มีนาคมนี้แน่นอนนะครับ
ขณะที่เกมเจลีกวันเจลีกทูแล้วก็เจลีกทีนะครับ
ในสัปดาห์นี้อาจต้องเลื่อนออกไปเช่นกัน
เนื่องจากอยู่ในกรอบเวลาที่คณะกรรมการตั้งทงไว้ว่า
จะไม่มีการแข่งขันเกิดขึ้นช่วงก่อนจะถึงกลางเดือนมีนาคมนี้นะครับ
ซึ่งคณะทำงานของเจลีกจะมีการประชุมถึงเรื่องดังกล่าว
และจะประกาศให้ทราบอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นอกจากที่ญี่ปุ่นนะคะวงการลูกหนังที่จีน
ก็ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกันนะคะ
ล่าสุดค่ะกรมกีฬาแห่งชาติจีนออกมาประกาศขอความร่วมมือ
ห้ามประชาชนจัดกิจกรรมกลางแจ้งอย่างน้อยไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน
และเนื่องจากปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นี่แหละ
รวมถึงการแข่งขันฟุตบอลชัยนิสซูเปอร์ลีกนะคะ
จากเดิมจะเปิดฉากวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่จะถึงนี้
มีแนวโน้มเหมือนกันค่ะที่จะถูกเลื่อนการเปิดฤดูกาลออกไปอย่างน้อย
จนถึงเดือนพฤษภาคมนู่นเลยนะคะ
ซึ่งสถานการณ์ผู้ติดโรคโควิด สิบเก้า ในจีนจนถึงช่วงเที่ยง ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะ
ล่าสุดมีผู้ติดเชื้อเพิ่มถึง ห้าร้อยแปด คนนะ
ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อทั้งหมด เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบแปด คนแล้ว
และก็เสียชีวิตไปมากกว่า สองพันหกร้อยหกสิบสาม คนด้วยค่ะ ครับ